แล้วเป็นภาพที่สะเทือนใจมากสำหรับคนรักสัตว์
ภาพหนึ่งเป็นซากแมวดาวถูกขึงไว้กับต้นไม้
อีกภาพหนึ่งค่ะเป็นภาพผู้ชายที่ถูกระบุว่าเป็นทหารยศสิบเอก
ถือซากงูโชว์สองภาพแบบนี้คุณผู้ชมนี่ภาพแรก
พบเจอคนยิงแมวดาวซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
และแม่ดาวตัวนี้มันท้องอยู่ด้วยอะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ไม่หนำซ้ำนะไอ้กลุ่มคนที่ยิงแมวดาวเนี่ย
แล้วล่าสัตว์ป่าอื่นในพื้นที่เนี่ยนะคะ
มันเอาซากสัตว์มาโพสต์ลงในกลุ่มไลน์
เป็นกลุ่มเฉพาะอวดอ้างสรรพคุณใครเจ๋งกว่ากัน
ใครฆ่าแมวดาวได้ใครถลกหนังได้ใครทำแบบนี้ได้
ถือว่าเจ๋งเนี่ยมันอวดอ้างกันแบบนี้ค่ะ
ส่วนสถานที่ยิงเนี่ยนะคะเป็นป่าในค่าย
แต่จุดที่ขึงแมวดาวตัวนี้เป็นห้องว่างในป่า
ซึ่งอยู่หลังโรงรถในค่ายในค่ายทหารเนี่ย
แล้วยังมีสัตว์อีกเยอะที่ถูกล่าแล้วก็นำมาอวดกัน
ก็เลยมีการเรียกร้องให้ตรวจสอบเนี่ยผู้ชายที่ถือซากงูแบบนี้นะ
ถูกระบุบอกว่าเป็นทหารเราตรวจสอบให้แล้วนะคะ
หลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกแพร่ออกไปก็สร้างความสลดใจ
ถูกระบุบอกว่าเป็นทหารยศสิบเอกสังกัดค่ายแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งพอเราไปตรวจสอบปรากฏว่าค่ายดังกล่าวเนี่ย
มันอยู่ติดกับป่าของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
โดยพื้นที่ป่าแม้จะอยู่ใกล้กับตัวเมือง
แต่สภาพป่ามีค่อนข้างสมบูรณ์
ชาวบ้านที่เขาอยู่ในบริเวณนั้นเขาไม่กล้าหรอกค่ะ
ไม่กล้าที่จะไปล่าสัตว์ป่าหรือว่าล่าสัตว์
เนื่องจากว่าพื้นที่มันอยู่ติดกับค่ายทหาร
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเราตามต่อให้นะคะ
ไม่ให้เรื่องนี้ปล่อยผ่านแน่นอนเพราะถือว่า
เป็นภัยสังคมอย่างหนึ่งนะคะคุณไปทำร้ายมัน
และเป็นสัตว์ป่าสงวนด้วยใกล้จะศูนย์พันธุ์แล้วด้วยเนี่ยนะคะ

ค่ายสมเด็จพระนเรสวนมหาราชจังหวัดพิศนุโลก
พันเอกรุ่งคุณมหาปัญญาวงโคศกกองทัพภาคที่๓
แถลงเรื่องนี้บอกว่าเบื้องต้นตรวจสอบแล้ว
ผู้ชายในภาพเป็นกำลังพลสังกัดกองพลทหารราบที่เจ็ด

จะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบสอบสวนในกรณีดังกล่าว
เพื่อให้ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมด
โดยผู้บัญชาการทหารบกตอนนี้ได้มีการสั่งการลงมา
ให้แม่ทัพภาคที่สามดำเนินการตามระเบียบของกองทัพบกอย่างเด็ดขาด
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างและจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
หากพบว่ากำลังพลคนดังกล่าวได้กระทำความผิดจริง
จะลงโทษทั้งทางวินัยและกฎหมายบ้านเมือง
ตามกระบวนการยุติธรรมทุกประการ
โดยไม่มีการช่วยเหลือหรือปกป้อง
เนื่องจากแมวดาวเป็นสัตว์ตามอนุสัญญาไซเตสด้วย
แต่ก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมด
คาดว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบภายในเจ็ดวัน
หลังจากที่ตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว

สำหรับการตั้งกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้
จะดำเนินการในส่วนของคณะกรรมการของกองทัพภาคที่สามเท่านั้น
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาร่วมดำเนินการ
ส่วนคำถามที่ว่าภาพดังกล่าวเกิดขึ้นในค่ายทหาร
จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่
เรื่องนี้โคศกองทัพภาคที่สามไม่ได้ตอบคำถามในประเด็นนี้นะคะ
บอกแต่เพียงว่าเดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ